ไปดูอีกหนึ่งความสวยงามที่จังหวัดจันทบุรี
บอกเลยว่าไปที่นี่คุณต้องพกแว่นกันแดดไปด้วยค่ะ
แดดแรงไม่เท่าไหร่แต่ว่าแดดมาสะท้อนที่โบสถ์สแตนเลสแห่งนี้สิคะคุณ
ว่าแสงสะท้อนเข้าตาอย่างแน่นอนเป็นโบสเตนเลสวัดใหม่ทุ่งตลาดค่ะอยู่ใน
พื้นที่หมู่เจ็ดอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี ถือได้ว่า
เป็นโบสถ์ที่หุ้มสเตเลสแห่งเดียวในพื้นที่สามจังหวัดชายทะเลภาคตะวันออกนะคะ
แม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีวัดอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
เป็นต้นตำรับโบสเตเลสแห่งแรกของไทยก็ตามนะ
แต่ภาคตะวันออกก็มีเหมือนกัน
โดยพระครูปารชาญวชิริยาโนอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
เจ้าอาวาสวัดใหม่ทุ่งตลาดก็เล่าที่มาที่ไปให้ฟัง
ว่าโบสถ์หุ้มเซเลสแห่งนี้เป็นสีเงินทรงล้านนา

ซึ่งการสร้างก็คือการนำเซเลสมาหุ้มที่ตัวโบสถ์
จากเดิมนะคะที่เป็นการติดด้วยกระเบื้องเซรามิกแผ่นใหญ่
แต่ว่าช่างผู้รับเหมาเนี่ยก็มีการได้ผสมปูนเนื้ออ่อนเข้าไป
ทำให้แผ่นกระเบื้องไม่เกาะติดแน่นนะคะ
มันก็เลยหลุดร่อนลงมาร่วงหล่นตกลงมา

ก็เลยเกิดไอเดียทำเป็นสเตนเลสขึ้นมาเลยแบบนี้ดีกว่า
สวยงามตระกาลตานะแล้วก็แปลกใหม่เก๋ไก่จริง
ท่านใดอยากจะไปเที่ยวชมก็ไปกันได้นะคะ
ที่วัดใหม่ทุ่งตลาดอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีจ้า
ไปสักการะพระที่วัดนี้นะต้องแบบ
แสงมันเข้าตา
สวยงามด้วยนะยังไงก็ไปค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าที่เมืองไทยดีทั้งนั้นเลย